เมื่อวานนะครับก็เป็นงานที่หนักมากสำหรับบุรีรำนะครับ
ไทยลีกห้าสมัยแล้วก็ยังมีเชียงรายกับเมืองทองที่ต้องฟันฝ่า
การจับสลากก็มีขึ้นที่มาเลเซียนะครับ
ซึ่งบุรีรำครับตัวแทนหนึ่งเดียวของไทยที่ได้จับสลากในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
สิทธิ์อัตโนมัติเข้าไปในฐานะแชมป์ของไทยลีกต้องเจองานหนักเลยครับ อยู่ในกลุ่ม G ร่วมกับกวางโจวเอเวอร์แกรนด์นะครับ
แชมป์ชายนิสซุปเปอร์ลีกของจีนเจจูยูไนเต็ดรองแชมป์เคลีกของเกาหลีใต้
แล้วก็อีกหนึ่งทีมนะครับ ก็ที่จะเอาแชมป์เอ็มเพอร์ครับของญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งเวลานี้เนี่ยยังอยู่ในรอบรองชนะเลิศนะครับซึ่งเซโซโอซาก้าเนี่ยก็มีโอกาสจะเป็นแชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพเหมือนกัน
เล่นในรอบรองวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ต้องติดไว้ก่อนว่าจะเป็นแชมป์เอเบอร์คัพจะเป็นใครเนี่ย
ส่วนบุรีรำครับเคยเจอกว่างโจมาแล้วนะครับหนึ่งในทีมทั้งหมดเนี่ย
เคยชนะกวางโจมาแล้วด้วยนะครับบุกชนะ สองหนึ่ง แล้วก็กลับมาแพ้ หนึ่งต่อสอง ในบ้านของตัวเองในปี สองพันสิบสอง นะครับ
ส่วนอีกสองตัวแทนจากไทยเมืองทองแล้วก็เชียงรายยูไนเต็ดครับ
ชนะก็จะเจอด่านหินในรอบสามก็จะได้เข้าสู่รอบแบ่งกลุ่ม
ถ้าเกิดชนะได้นะครับรอบ๓นี่มีทีมที่รออยู่ก็ค่อนข้างหนักเหมือนกัน
เป็นทีมจากพวกนี่แหละโซนญี่ปุ่นเกาหลีนั่นแหละครับ

เมืองทองเนี่ยถ้าหลุดเข้ามาได้นะครับจะได้อยู่ในกลุ่มอีนะครับ
จะไปอยู่กับคิดฉีของฮ่องกงนะครับชุดบุ๊คคุณไดมอนเตอร์
ขณะที่เชียงรายครับหากหลุดเข้ามาจะเล่นในกลุ่มเอฟนะครับ

เข้ามาครบมันก็เป็นอีกหนึ่งหน้าบริษัทของวงการฟุตบอลไทยนะครับ
สโมสรจะได้พัฒนากันมากยิ่งขึ้นนะครับ